คุณผู้ชมค่ะเห็นคนสวยแบบนี้นะก็แบบว่าชื่นตาชื่นใจเหมือนกัน
แต่เดี๋ยวนี้จะมาสวยอย่างเดียวไม่ได้นะ
ตลกด้วยต้องสวยแล้วก็ดูตลกด้วยเหมือนกัน

ไม่คือถ้าเราตลกเยอะไปเหมือนเราจะเป็นบ้าง
เออแต่ว่าเนี่ยเขาสวยแล้วเขาตลกจริง
ขวัญอุสามณีความสวยเนี่ยฉันบอกเลยว่าคนนี้นะ
ไม่ต้องพูดถึงเพราะสวยจริงสวยจัง

แต่เมื่อขวัญอยากลองมาโบ๊บะเล่นตลกนะคะ
จะไหวหรือเปล่าเดี๋ยวไปดูคลิปกันค่ะ ยืมยี่สิบ นี่ถ้าชอบใครอะ ไม่กดหัวใจให้นะ กดตังค์ให้
ย รวย รวย ยืมยี่สิบก่อน มีคนถามว่าทำไมชอบแต่งหน้า
พอดีแต่งที่ขาแล้วไม่มีใครเห็นนะคะ

เออต้องสวยต้องรวยนะจ๊ะ

ไม่กดหัวใจนะแต่ว่ากดเงินให้ไปเลย
ถามเรื่องกดเงินอันนี้พี่แจ๊คก็ถนัดเหมือนกัน
แต่ตอนนี้ขอยืมก่อนได้ไหม

ถ้าไปแต่งที่ขาจะเห็นเหรอว่าหน้าฉันสวย

มาแบบว่าฟิลสาวอ่อยอะลีลาโบบาขนาดไหน

Nova. Nije.

มองมาแบบอุ้ยสวยจังสิมัน

รู้สึกดีๆเด้เวลาเวลาเราแบบ
ไปเดินไปเดินตอนเช้าหรือว่าอะไรอย่างนี้

อะไรเงี้ยแบบเอ้ยฉันสวย

มองเหรอ ใช่ฉันรู้ว่าฉันสวย

โอ๊ยตกลงได้กินไหมข้าววันนี้

ไม่รู้จะคุยอะไรกับผู้ชายก็ถามไปอยู่นั่นแหละ
กินข้าวหรือยังคะอีกสองนาที

คุณขาถามอย่างอื่นบ้างก็ได้ค่ะ
นึกถึงตัวเองเลยนะคะสมัยก่อนนะคะ